คุณผู้ชมเรื่องต่อไปจะพาไปดูเรื่องของหน้าฝน
ช่วงนี้หน้าฝนแล้วฝนตกแล้วนะคะ
ปัญหาในช่วงหน้าฝนคือเราไม่รู้ว่าฝนมันจะตกมาในช่วงไหนบ้าง
ทางที่ดีคุณควรจะพกร่มหรือเสื้อกันฝนติดตัวเอาไว้

เพราะไม่งั้นคุณอาจจะติดฝนจนกลับบ้านไม่ได้แบบนี้นะคะ
ฮัลโหล

อยู่บ้านที่ทีมคนเออท่านนี่ละคนอันคนชอบตัว

แม่พ่อบอกว่าเดี๋ยวกลับหนูสิไป

อนดอกทำนี่ละ เออฝน

ค่ะแล้วก็ตกไม่ทั่วฟ้า
สงสัยจะเป็นฝนเทียม
คือตกอยู่แค่ หย่อมเดียว
นี่เองที่เขาบอกว่าฝนตกเป็นหย่อม
เข้าใจเหมือนกันค่ะนี่คือฝนตกเป็นหย่อมเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่ติดฝนโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ

ฉันคิดนะว่าคุณอาจจะกำลังคุยกับคุณพ่อคุณแม่

เดี๋ยวฝนหยุดแล้วเดี๋ยวกลับเดี๋ยวเพื่อนไปส่ง
หน้าวัยรุ่นคุณชนะคุณเข้าใจไหม
เข้าใจ เนาะ ติดเพื่อน วัยรุ่นอะนะ ติดเพื่อนอะ เวลาแบบติดเพื่อนอย่างเดียวไม่พอขอติดฝนด้วย
ติดฝนแล้วกันพ่อแม่จะได้ไม่ตามตอนนี้ฝนตกกลับไม่ได้
อาทิตย์ไม่ตกดินเท้าไม่เหยียบบ้าน ใช่ไหม
ก็เอาจริงดิฉันสงสัยอย่างหนึ่ง
ว่าสังกษีนี่แงะมาจากส่วนไหนของหลังคา
ช่างได้ไปหามานะเพื่อนก็ช่างได้ช่วยกันทำ
จริงเหรอบอกเมียว่าติดฝนเนี่ยเรียบร้อยตายเลย

ระวังคุณจะตายตามเขานะ

ติดอะไรก็ติดให้มันดีติดให้ถูกที่ถูกเวลา